โรงพยาบาลปลายภรรยาที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
เขาบอกโอ้โหคราวนี้เปิดตัวอะไร

เขาคิดค้นขึ้นมาเองแล้วบอกเป็นเทคโนโลยีที่จะใช้

รถบังคับเหรอคะ

ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะใครเอารถขึ้นมาขับ

นี่คือรถบังคับ
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้บังคับอย่างเดียวนะมันไม่ใช่ธรรมดานะเพราะจริงๆแล้วคือหุ่นยนต์แปลงร่าง เหมือนภาพยนตร์ชื่อดัง Transformer คุณ ใช่ครับ เหรอแล้วเขาทำอะไรคะส่งยาอะไรอย่างเงี้ย

ขับเคลื่อนสี่ล้อไปส่งยาส่งเวชพันธุ์

คุณแล้วดูสิอันนี้คือเป็นป้ายแดงด้วยนะ
ครับ ป้ายแดงเลยนะ
เปิดไฟมาแบบนี้นะฮะรู้เลยมาส่งของนะครับ
โดยท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลปลายพญานะฮะคุณหมอนัทพงศ์ดูงามเนี่ย
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าคือต้นแบบเนี่ย
คือมันมีต้นแบบมาก่อนหน้านี้คือ
ผมนำรถบังคับวิทยุของลูกชาย
เห็นลูกชายเล่นแล้วเออยืมหน่อยนะลูกนะ

ทำเป็นรถขนส่งของให้กับผู้ป่วย

ทำให้รถของลูกชายที่ยืมมาใช้

พ่อก็ต้องไปบอกลูกเออพ่อเอาไปทำพังแล้ว

ทีนี้คันเก่าพังก็ต้องหาคันใหม่

ท่านก็เลยจัดหารถคันใหม่ป้ายแดงมาให้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ใช้งาน
แล้วก็เป็นรถคันใหญ่บรรทุกของได้เยอะนะครับ
พอโรงพยาบาลปลายพญาบอกว่ารถวิทยุบังคับคันใหม่นี้นะฮะขนาดใหญ่กว่าเดิม
สามารถเพิ่มกำลังการส่งได้ไกลขึ้นด้วย
ทำหน้าที่ทั้งส่งยาส่งอาหารให้ผู้ป่วย
วันละสามมื้อเลยนะนี่คือภารกิจของรถคันนี้
โดยใช้วิธีนั่นครับนำอาหารนำยานำเวชภัณฑ์ใส่ไว้บนหลังรถ
แล้วก็บังคับรถให้ไปวางไว้หน้าห้องผู้ป่วย
แล้วก็เจ้าหน้าที่และพยาบาลก็ไม่จำเป็น
ที่จะต้องเข้าไปใกล้ชิดตรงนี้นะคุณนะ

เพราะว่ามีการแจ้งแล้วว่าอ้าวเวชพัญญาอาหาร
อุปกรณ์ต่างมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ป่วยค่ะ
แต่ทีนี้คุณพอมันเป็นแบบนี้คือเขาบอกเขากำลังจะพัฒนาต่อไป
ทำให้รถคันนี้มันเปล่งเสียงได้

โทรศัพท์ไปบอกผู้ป่วยข้างในหน่อยให้ ออกมาให้เปิดประตู

เป็นเทคนิควิธีการของแต่ละโรงพยาบาล
นี่เขาเอามาปรับประยุกต์ใช้นะฮะ

ใช่ค่ะไอเดียดีเผื่อที่อื่นจะเอาไปทำบ้าง
นี่คือเขาไม่สงวนไม่ห่วงห้ามนะ